พิษโควิดที่เกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะคนที่เดือดร้อนเท่านั้นค่ะคุณผู้

ประกาศค่ะประกาศขายช้างทั้งโขลงเลยนะคะ

ที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพคุ้นตา
เชื่อว่าหลายคนเคยไปแน่นอนล่ะ สวนเสือศรีราชาสวนสัตว์ ครับ
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในจังหวัดชนบุรีนะคะ
โพสต์เฟซบุ๊คประกาศขายช้างสิบเอ็ดเชือก โดยให้ไปทั้งโขลงเลยนะคะ
ทั้งหมดนี้เลยค่ะพร้อมกับคนดูแลเนื่องจากประสบปัญหาทางเศรษฐกิจ
เป็นผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยยอมรับนะคะว่าเป็นการตัดสินใจที่ลำบาก
แล้วก็เสียดายมากเพราะว่ารักช้างทุกเชือกมากจริง
ยืนยันว่าช้างน่ารักทุกตัว โดยช้างที่ประกาศขายยกโขลง สิบเอ็ด เชือกนะคะ
เป็นช้างเพศเมียมีทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่
ขายพร้อมคนดูแลในราคาเชือกละประมาณสามล้านบาท แล้วก็แยกขายได้
โดยไม่ต้องซื้อทั้งโขลงสิบเอ็ดเชือกก็ได้เหมือนกันนะคะ ครับ
เชือกเนี่ยเขาแสนรู้มากแล้วก็มีใบอนุญาตครอบครองทั้งหมดนะคะ
แล้วก็มีความสามารถในการแสดงทุกเชือก แล้วก็แฮชแท็กลงท้ายในโพสต์ประกาศขาย
เขียนข้อความว่าวิกฤตครั้งนี้มันใหญ่จริง
ขอให้มีปาฏิหาริย์จริงๆด้วยเถอะ หลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
คุณผู้ชมบรรดาชาวเน็ตส่วนใหญ่รู้สึกใจหายค่ะเราอ่านเองเราก็ใจหายเหมือนกันนะคะครับ
ไม่อยากให้ขายน้องช้างแล้วก็อยากให้ผู้บริหารช่วยพิจารณาดูแลช้างทั้งสิบเอ็ดเชือกต่อไป
และขายที่ขายของที่ละลึกนะคะหาเงินมาช่วยค่าอาหารช้างไปก่อน
ในช่วงที่มีวิกฤตแบบนี้ไปก่อนนะคะ

สวนสัตว์มืออาชีพต้องขายช้างแล้วนะค่ะ
ไม่ใช่ว่าไอ้นั่นนะคือมันเปิดมันเปิดไม่ได้

จริงที่นี่เขากลุ่มหลักคือนักท่องเที่ยวจีน

แล้วทางแถบพัทยาหลายพื้นที่ก็มีการเปิดเป็นคาเฟ่ก็มีก่อนหน้านี้นะคะ
แต่ว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวเองก็ยังไม่กล้าไปไหนกันไง